งานเข้าแน่สพบางบัวทองเพราะว่ากองปราบไปจับไง
จากส่วนกลางไปจับนะครับเป็นบ่อนการพนันบ่อนวิ่งฮะ
ไปเจอโต๊ะเสือมังกรมีไพ่มีชิปมีเงินสด
เออนี่จะบอกว่าเหมือนโรงพักบางบัวทองเนี่ยโดนตบหน้าเต็มเลยนะแบบนี้
นั่นแหละฮะช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับตำรวจกองบังคับการปราบปรามนำหมายสารแขวง
นนทบุรีเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่สิบสี่ทับหนึ่งหนึ่ง
ปากซอยวัดลาดประดุกครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
หลังจากสืบทราบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันโดยบ้านหลังดังกล่าว
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดร้อยตารางวาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละฮะ
ในบ้านเนี่ยแบ่งเป็นห้องเล่นพนันนะครับ
มีอุปกรณ์ก็โต๊ะพนันเสือมังกรสองโต๊ะไพ่หลาย
สำหรับมีชิปใช้แทนเงินสดด้วยแล้วก็มีเงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วย
ตำรวจจับนักพนันได้ทั้งหมด สี่สิบ คนมีความน่าสนใจดังต่อไปนี้
เป็นชายสิบคนครับหญิงสามสิบคนเป็นคนไทยสามสิบเอ็ดและ
และมีคนกัมพูชาเจ็ดคนครับชาวจีนสองคน
เป็นหญิงชาวจีนสองคนไม่มีหนังสือเดินทางฮะ
อาจจะเป็นโควิดไหมเนี่ย นั่นน่ะนั่นแหละที่เขากลัว
พันธุ์ตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นท่านผู้กำกับการสอง
กันดีในชื่อของบ่อนเจ๊นางมีลักษณะเป็นบ่อนวิ่ง
ไม่ได้เล่นไปวิ่งไปนะครับคุณผู้ชมฮะบอลวิ่งหมาย
เขาย้ายไปเรื่อย สามสี่ วันย้ายที
พอมีข่าวว่าตำรวจจะเข้าก็ย้ายย้ายหนี

แต่ผู้เล่นจะเป็นคนกลุ่มเดิมแหละเขารู้กัน
มีการเช่าสถานที่ไว้รองรับหลายแห่ง
หมุนเวียนกันไปทุกสามสี่วันอย่างที่ผมนำเรียนไป

พบว่ามีเงินหมุนเวียนหลักแสนบาทต่อวัน
มีข้อมูลจากนักพนันที่เล่นได้เสียมากถึง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อวันครับ
โดยนักพนันกลุ่มนี้นะครับจะระวังตัวจะระวังตัวแล้วก็คัดกรองฮะ
คนที่จะเข้าเล่นพนันมีการใช้ชิปแทนเงินสด
ซึ่งตำรวจมีข้อมูลนะครับ
ของเจ้ามือแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังแล้ว

ถ้ามีข้อมูลแบบนี้แล้วจับโชว์หน่อยนะฮะ
เรื่องต้นนักพนันทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งไป
ให้ตำรวจภูทรบางบัวทองรับไปดำเนินคดีนะครับ

แล้วก็จะประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
เข้าตรวจคัดกรองโรคนะครับ เนื่องจากเนี่ยฮะที่บอกไปมีคนต่างด้าว มีชาวกัมพูชา เจ็ด ชาวจีน สอง นะครับ ก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงปะปนอยู่กับนักพนันด้วยครับ